จำฉายานี้ได้ไหมคะ เจ้าหญิงแห่งวงการดอก ยังไงพี่แจ๊ค
ตายแล้วไม่ต้องตกออกตกใจไปนะคะดอกที่ว่าก็คือดอกไม้ค่ะ
แล้วคนที่ตั้งฉายานี้ให้กับตัวเองก็คือตลกชื่อดังพี่ทงทงมกจกนั่นเอง
อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะ
พี่ทงทงแกงัดความรู้ที่เคยร่ำเรียนมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ทำพวงมาลัยพวงหลีดขายล่ะค่ะแล้วก็ตั้งชื่อเพจว่าเจ้าหญิงแห่งวงการดอก
ล่าสุดคุณผู้ชมมีไอเดียเก๋ค่ะทำตระก้าสารวันแม่เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ
เราได้ลูกค้ารายใหญ่คุณผู้ชมเป็นซุปตาสาวท่านนี้ค่ะ แม่ชมชมพู่อารยาเอฮาเกต
นี่คือภาพที่แม่ชมลงไอจี ทั้งเซตอันนี้มาจากร้านพี่ธงธงเหรอ
ต้องคุณผู้ชมนอกจากมีพวงมาลัยแล้วนะคะในตระก้าเนี่ยค่ะ
ก็มีน้ำพริกด้วยค่ะเรียกว่าปังสุดค่ะคุณผู้ชม
พี่ทงทงเนี่ยแกเอารูปนี้มาโพสต์นะคะด้วยความดีใจค่ะ
แล้วก็ยังขอบคุณไปที่แม่ชมด้วยนะคะ
ไว้วางใจให้พี่ทงทงเนี่ยดูแลวันพิเศษมื้อพิเศษค่ะ
เป็นปิ่นโตสารรักคุณผู้ชม
แล้วก็บอกรักคุณแม่ในวันแม่เนี่ยแหละค่ะที่ใกล้ถึงปีนี้นะคะพี่ธงธงบอกด้วยนะคะว่าจัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยละค่ะทั้งเซตเล็กเซตใหญ่ค่ะสายวันนี้นะคะเราวิดีโอคอลหา
ทงทงค่ะเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหพี่ปลื้มเป็นแบบปลื้มใจมากปลื้มไม่หายเลยเนี่ย
เพราะว่าตั้งใจจะทำให้พี่ชมตั้งแต่แรกเนี่ยค่ะ
พอพี่ชมพู่ทราบนะคะก็โอ้โหอุดหนุนเลย
คือลงปุ๊บเนี่ยลูกค้าไหลมาเทมาคุณผู้ชม
เมื่อคืนรับโทรศัพท์ไม่หวาดไม่ไหวจริงค่ะ
แล้วก็ต้องเร่งทำออเดอร์ให้ลูกค้าจนดึกดื่นจริงค่ะ
พี่ทงทงบอกว่าตอนนี้นะคะพี่รับไหวแค่ห้าสิบชุดเท่านั้นแหละแจ๊ค

คนโทรมาเยอะมากจริงไปฟังสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ได้เห็น
น้องก็เลยบอกว่าอะพี่ธงเดี๋ยวธงลงให้วันนี้เลยน้องน่ารักมากลงให้แล้วช่วยเชียร์อยู่วันทำมาลายทำดอกไม้อยู่แล้วพี่ก็เลยลองทำให้มันเป็นแบบว่าเป็นกิจจลักษณะทำให้มันเป็นรูปเป็นกระเช้าแบบนี้เห็นไหม เนี่ยอ๋อโอ้นี่คือวิดีโอคอลตอน สิบเอ็ดโมงเนี่ยแหละค่ะ
ตั้งใจตื่นเช้ามาใส่ชุดไทยแล้วก็มาพูด

แล้วอยากให้ดูความตั้งใจจริงของพี่ทงทงคุณผู้ชม

วงมาลัยที่นำมาประดับตกแต่ง
ในตะก้าสารแบบนี้คุณผู้ชมทำยากมากนะ

พิถีพิถันทุกองค์ประกอบจริงค่ะ
แล้วเมนูดูซะก่อนน่ากินมาก

รสชาติเนี่ยเขาบอกว่ามีการคอนเฟิร์มมาแล้วนะว่าอร่อยจริง

แกก็ตำน้ำพริกโชว์ด้วยนะคะเรียกว่าองค์ประกอบครบนี่ไง

ไลท์คืออะไรรู้ไหมใส่ชุดไทยตำน้ำพริกเลยจ้

ก็เลยมีรายได้เข้ามาก็ต้องบอกว่าตอนนี้งานวงการบันเทิงอะ

โควิดไงงานวงการบันเทิงมันก็ไม่มีช่วงนี้นะคะ
แต่ไม่เป็นไรคิดดีว่าเรามีความสามารถอะไร

นี่ฉันมีความสามารถในเรื่องดอกมงดอกไม้
ก็ทำเป็นกิจการใหญ่โตขึ้นมา

เออนะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจในช่วงนี้นะคุณผู้ชมค่ะ